ครับข่าวสารวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยความเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรหกสามนะฮะ คือตอนนี้ยังไม่ครบสามวันที่ยื่นคำขาดให้นายกต้องลาออก นะครับ แต่วันนี้มีการนัดชุมนุมกันที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ นะครับวันนี้ท่านในกรุงเทพเนี่ยมีที่เดียวนะ ฮะเป็นผู้ชุมนุมที่ไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นนะครับ บค่ะ ใช่ ค่ะ อืมค่ะ อกว่าจะปักหลักค้างคืนด้วยนะครับจุดย่อยอื่นๆก็มีนะครับหน้าสอนอหัวหมากเนี่ยตั้งแต่ประมาณบ่ายสามนะครับประมาณห้า
ก็ที่หน้าเดอะมอลล์บางกะปิแต่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะฮะแถวแถวถนนงามวงวานบางเขนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ บอกว่าจะปักหลักค้างคืน เป้าประสงค์ก็คือเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีไปแล้วไม่ได้รับการประกันตัวนค่ะะฮะล่าสุดนะครับเป็นอย่างไรนะครับติดตามจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐ
ทีวีอีกคนนึงคุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับอยู่ที่นั่นนะครับจะรายงานสดเข้ามาครับเชิญ
กับพวกเราที่นี่ พี่น้องทุกกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะติดตามมาจากเพจไหน ภาคีนิรนามฟรียูธประชาชนปลดแอกอยากให้มารวมกันอยู่ที่นี่ อย่าดูไลฟ์เพียงแค่อยู่ที่บ้าน
คุณผู้ชมนะครับมาที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
บรรยากาศขนาดนี้มีการตั้งเวทีใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าจะมีศิลปินขึ้นมาขับกล่อมร้องเพลงให้คุณให้ผู้ชุมนุมนะครับ
ที่อยู่ตรงนี้ได้ฟังกันให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศกันตอนนี้ก่อนนะฮะ
ด้านหลังของผมที่ขี่ได้นี่คือนะครับ วงเอมมี่เดอะบอทชมพูนะครับ
ตอนนี้กำลังจะขึ้นบนเวทีแล้วนะครับจะเป็นวงแรกที่จะขึ้นมาร้องเพลง
ให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมได้ฟังกันนะครับ นี่เป็นภาพที่คุณผู้ชมจะเห็นตอนนี้
เริ่มมีการเซ็ตอุปกรณ์กันแล้วก็เป็นคนแรกที่จะมาขึ้นร้องเพลงก็คือ
คุณเอมมี่เดอะบอชมบูนะครับ ซึ่งบรรยากาศตลอดตั้งแต่ สิบหกนาฬิกา
ที่มีการนัดหมายการชุมนุมกันนะครับของกลุ่มภาคีนิรนาม ที่จัดกิจกรรมวันนี้
ก็คือนอนแคมป์ไม่นอนคุกนะครับก็จะให้มวลชนที่มาอยู่บริเวณนี้
ปักหลักนอนกันที่นี่นะครับเพื่อนะครับเพื่อให้เพื่อนที่อยู่ในเรือนจำนั้นออกมา
หากไม่ออกมากลุ่มมวลชนกลุ่มแกนนำบอกว่าก็จะปักหลักนอนกันที่นี่นะครับ
กว่าจะออกมาจากเรือนจำให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนะครับ
บริเวณเต็นต์ที่คุณผู้ชมเห็นเต็นต์หลากสีนี้
คือจุดที่จะให้มวลชนปักหลักนอนกันนะครับก็มีการนำเสือนำหมอนนะครับ
มาให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับที่ต้องการจะนอน
ก็มาหยิบยืมแล้วก็มา นั่งนอนกันได้ยาวเลยนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีเต็นต์ของการปฐมพยาบาลมีเต็นต์ของกาด
ที่จะคอยดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้กลุ่มมวลชนก็เริ่ม
ทยอยเดินทางกันมาแล้วก็กลุ่มมวลชน
ตอนนี้นะครับนั่งอยู่บนถนนงามวงวาน
มุ่งหน้าไปแยกพงเพชร
ตอนนี้ปิดการจราจรร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ส่วนฝั่งตรงข้ามถนนงามวงวานมุ่งหน้าไป
เกษตรยังคงนะฮะยังคงไหลอย่างต่อเนื่อง
ก็จะมีมวลชนที่จะข้ามผ่านไป
ก็จะมีการโบกให้หยุดเป็นระยะระยะนะครับ
ก็อาจจะทำให้ปลายแถวหลังจากที่ตรงนี้ไป
อาจจะมีรถติดกันหน่อยนะครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศส่วนตรงข้ามคุณผู้ชม
ตรงข้ามไปที่เห็นเป็นสีขาวนะครับ
ที่มีไฟออกมาตรงนั้นจะกันเอาไว้ไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องไป
เพราะว่าจะเป็นพื้นที่ให้แกนนำตกให้แกนนำอยู่ด้วยกันนะครับ
แล้วก็ข้างหลังตรงนั้นก็จะมีหมอนมุ้ง

บอกว่ามีปืนฉีดน้ำอยู่สองร้อยกระบอกอยู่ตรงนั้น
แต่จะเอาไว้ทำอะไรยังไม่เปิดเผยนะครับ
บอกแค่ว่ามีปืนฉีดน้ำสองร้อยกระบอก
ครับขณะเดียวกันคุณผู้ชมเหยิบ มาอีกนิดนึงนะฮะก็จะ
นี้หลายวงด้วยกันที่จะมาขับกล่อม

เขยิบไปอีกครับคุณผู้ชมด้านหลังก็จะเห็นว่า
เป็นตลาดนัดเลยนะฮะมีรถลูกชิ้นรถขายของจอดยาวเรียงกันประมาณสิบยี่สิบเมตร
นี่นะครับคุณผู้ชมเป็นรถลูกชิ้น รถขายน้ำรถขายข้าวก็มาจอดรออยู่ตรงนี้
สำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมถ้าเกิดว่าหิวถ้าเกิดว่าอยากจะกิน
ก็เดินข้างหลังไปซื้อกันได้
ไปก็จะมีรถของกู้ภัยจอดอยู่ด้วยนะครับ

ขณะเดียวกันก็จะมีอาหารมีข้าวฟรี
มีน้ำฟรีให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะนอนปักหลักตรงนี้ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเป็นรถรา

เฉพาะฝั่งงามวงวานมุ่งหน้า เกษตรนะครับ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ช่วงประมาณเย็นเย็น
ก็มีการประสัยของไผ่ดาวดินหลังจากได้ถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำ

ที่ถูก ควบคุมตัวและปล่อยตัวเมื่อวานนี้ก็มาขึ้นปลาใสด้วยนะครับ
ก็ยังบอกว่ายังขอยืนยันในการทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป
แล้วก็เรียกร้องการ ปฏิรูปต่าง

แล้วก็อยากให้ ท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันโอชาลาออกด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับ
ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
บรรยากาศเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตแล้ว
แล้วก็ยังคงมีคอนเสิร์ตต่อเนื่องไปเรื่อย
มวลชนก็บอกแล้วว่าจะปักหลักนอนกันที่นี่

รายงานสดจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ

อย่างที่เห็นหน้าจอนะคะมีผู้สื่อข่าวของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ
อยู่ที่บริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพด้วยนะคะ

จากภาพมุมสูงของคุณศักดิ์สิทธิ์เมื่อสักครู่ครับ
คุณผู้ชมครับผมอยากพาคุณผู้ชมมาชมภาพพื้นราบกันบ้างนะครับ

เวทีถาวรที่บริเวณด้านหน้าเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพนั้น
ถูกติดตั้งเสร็จสิ้นเมื่อประมาณสิบนาทีที่ผ่านมาแล้วนะครับ
โดยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนเวทีนั้น
แกนนำยังอยู่ระหว่างการปลาใสที่จะโจมตีพลเอกประยุทธ์จันโอชา

รวมไปถึงมีการติดตั้งแล้วก็โฟมวงดนตรีบนเวที
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมแสดงคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่นาทีที่อีกไม่กี่นาทีนี้นะครับ
รวมไปถึงวงของนายแอมมี่บาทอมบู
วงสามัญชนและวงวินศรีราชาร็อกเกอร์
คุณผู้ชมครับกิจกรรมในวันนี้ถูกจัดตั้งขึ้นโดยสี่ภาคีเครือข่ายของคณะราษดรนะครับ
คือกลุ่มคนคิดถึงเพื่อนภาคีนิรนามเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีและกลุ่มนนทบุรีปลดแอก
โดยทั้งหมดใช้ชื่อกิจกรรมในครั้งนี้ว่ากิจกรรมนอนแคมป์ไม่นอนคุก
ซึ่งตอนนี้มีการติดตั้งเวทีถาวรขึ้นเพื่อปักหลักค้างคืน
กว่าจะมีการปล่อยตัวแกนนำที่เหลือทั้งเจ็ดคน
ซึ่งเวทีใหญ่เพิ่งติดตั้งขึ้นเมื่อเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
โดยรอบนั้นยังมีการติดตั้งเต็นต์อำนวยการสำหรับนอนค้างคืน
ไว้บริเวณริมฟุตบาทที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมครับในไผ่ดาวดินได้ขึ้นปลาใสบนรถขยายเสียง
โดยมีเนื้อหาขับไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
โดยอ้างนะคะว่าหมดความชอบทำจากการบริหารประเทศ
และการสลายการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนักศึกษา
รวมถึงการสั่งจับประชาชนที่เข้าร่วมการชุมนุมและยังมีและยังมีการจับชายที่มีปัญหาทางจิตที่มาขอข้าวกินที่เวทีชุมนุม
ซึ่งนายไผ่บอกนะคะว่าคนที่ออกมาเรียกร้องทั้งหมด
ไม่ควรมาถูกจับกลุ่มในลักษณะนี้นอกเหนือจากนั้นในไผ่ยังบอกนะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาไม่ทำตามข้อเสนอจะไม่มีการถอยหลังอีกต่อไปแต่จะมีการเดินหน้าพร้อมกับกดดันให้ปล่อยกลุ่มแกนนำทั้งหมดโดยไม่มีเงื่อนไขและให้ลาออกภายในวันพรุ่งนี้
ซึ่งจะครบกำหนดสามวันซึ่งหากไม่มีการตอบรับนั้น
ไผ่บอกนะคะว่าจะมีการยกระดับการชุมนุมใหญ่และมีการปักหลักค้างคืนหลายจุดพร้อมกัน
รวมถึงชวนชวนให้มีการนัดหมายออกมาชุมนุมกันในวันเสาร์ที่จะถึงหรือวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากการปลาใสบนเวทีแล้ว
ยังมีแก่นำคนอื่นที่ร่วมขึ้นปลาใสทั้งนางสาวมายพัสราวรี
ไบท์ชินวัฒน์จันกระจ่างแก่นำเยาวชนปลดแอบนนทบุรี
โดยกิจกรรมปลาใสนั้นล้วนแล้วแต่เป็นการเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำทั้งแปดคน
โดยไม่มีเงื่อนไขและขับไล่นายกรัฐมนตรี
โดยมีกลุ่มมวลชนมาร่วมฟังการปลาใสจำนวนหนึ่ง
ซึ่งมีการปิดถนนงามวงวานทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกด้วยนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมไปดูนะครับ
ผมจะค่อยแพนกล้องไปให้คุณผู้ชมเห็นนะตอนนี้นะครับ
ภาพไกลอยู่บนเสาไฟ
จะเห็นนะคะว่ากล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณด้านหน้าของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนั้น
มีการแหงขึ้นไปบนฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ยังไม่แต่ยังไม่ทราบนะครับว่ากล้องวงจรปิดตัวนี้เป็นกล้องวงจรปิดของหน่วยงานใดนะครับได้ถูกผู้ชุมนุมหันแนวกล้องขึ้นไปบนฟ้าทำให้ไม่สามารถบันทึก
เกิดขึ้นตลอดช่วงเวลาที่จัดกิจกรรมได้อีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนั้นบริเวณพื้นที่ที่จัดการชุมนุมที่บริเวณถนนงามวงวานนี้นะครับ
บริเวณงามวงวานฝั่งที่จะมุ่งหน้าสี่แยกพงเพชรนั้น
ถูกปิดการจราจรแล้วเป็นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ส่วนด้านซ้ายมือของผมคุณผู้ชมครับ
ด้านซ้ายมือของผมคืองามวงวานฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปสู่ถนนวิภาวดีรังสิต
ตอนนี้ยังไม่มีการปิดการจราจรนะครับ
แต่การจราจรบริเวณนี้นั้นค่อนข้างติดขัด
และมีการสัญจรได้เป็นบางช่วงนะครับ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการปิดการจราจรทั้งสองเส้นทางแต่อย่างใด
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ